ขีดเส้นใต้การเมืองไทยคืนนี้นะคะมาดูประเด็นที่ว่าถ้าคนจะมองว่ามันเป็นเรื่องเล็กก็อาจจะเป็นเรื่องเล็ก
ถ้าจะมองว่าเป็นเรื่องใหญ่ก็อาจจะเป็นเรื่องใหญ่ที่อาจจะส่งผลตามมา
กรณีการถวายสัตว์ปฏิญาณนำโดยนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะคะ
ที่มันจะมีบางช่วงบางตอนช่วงท้ายเนี่ยไม่ครบถ้วนตามที่รัฐธรรมนูลกำหนดจะส่งผลอย่างไร
วันนี้ติดตามจากคุณสุภาพคลี่ขจายค่ะ
เมื่อเราลองมาเทียบกับถ้อยคำตามมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด แล้ว จะมีถ้อยคำว่าทั้งจะรักษาไว้และปฏิบัติตามซึ่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยทุกประการ

ถ้อยคำนี้หายไปจากการปฏิญาณ
การที่ท่านนายกรัฐมนตรีกล่าวถ้อยคำปฏิญาณได้ไม่ครบตามที่รัฐธรรมนูญเนี่ยสุดท้ายแล้วการปฏิญาณจะถือว่ามีผลสมบูรณ์หรือไม่
เพราะถ้าหากมีผลไม่สมบูรณ์นั้น ผลที่ตามมาก็คือว่าแล้ววันนี้ในมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบสอง ที่จะแถลงนโยบายเนี่ยตกลงแล้วเข้ารับหน้าที่โดยสมบูรณ์ตามรัฐธรรมนูญแล้วหรือยังนะครับ

ในทางการเมืองนั้น บางทีเรื่องที่เรามองเห็นว่าเป็นเรื่องเล็กๆแต่ว่าพอขยายผลกันไปขยายผลกันมา เรื่องเล็กๆเรื่องที่มองว่าเล็กก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ มีตัวอย่างมาเห็นเยอะมาแล้วครับ
มาถึงวันนี้ เรื่องคำกล่าวถวายสัตย์ปฏิญาณของนายกรัฐมนตรี
ถูกมองว่าจะเป็นเรื่อง
ที่จะขยายผลขึ้นมาอีกเรื่องหนึ่ง
จากเรื่องเล็กจะเป็นเรื่องใหญ่ได้หรือไม่
เพราะว่าวันนี้ดูเหมือนว่าสถานการณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้
ขยายผลอยู่บนหน้าหนังสือพิมพ์มาก
ในช่วงรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา
ถ้าลำดับเหตุการณ์ที่ผ่านมา
ก็จะเห็นว่าเริ่มต้น

ข่าวนี้มาก็คือวันที่รัฐบาลเปิดแถลงนโยบาย
คุณปิยบุตรแสงกระหนกกุลเลขาธิการพรรคอนาคตใหม่
ลุกขึ้นมาขอหารือกับนายกก่อนเลยครับ
ขอหารือกับประธานสภาไม่ใช่นายก
บอกว่าขอหารือ ถามว่าการที่นายกรัฐมนตรี
ไม่ครบ มันเป็นประเด็น ที่ควรจะได้คำตอบ
ซึ่งประธานสภาในที่สุดก็ตัดบท
ว่าเรื่องนี้ไม่เป็นประเด็น
เรื่องนี้ถูกมองจากคนที่ติดตามข่าวในช่วงแรกแรกว่า
คุณ ปิยบุตรยุ้มหยิม เอาเรื่องไม่เป็นเรื่อง
เข้ามาพูดคุยในสภาใคร
คล้ายกับเป็นการจับผิดการตีรวน คนก็มองในแง่นั้น
แต่มาถึงวันนี้กลายเป็นว่าเรื่องนี้ถูกจับตามอง
ในลักษณะที่ว่าเอ๊ะ ใช่หรือเปล่าถูกต้องหรือเปล่า
ผมขอทำความเข้าใจเรื่องนี้ โดยเอาโพสต์ของอาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากร

อาจารย์สมชัยศรีสุธิยากร บอกว่า มาตราหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ของรัฐธรรมนูญระบุว่า
ก่อนจะเข้ารับหน้าที่รัฐมนตรีต้องถวายสัตย์ปฏิญาณ ต่อพระมหากษัตริย์
โดยถ้อยคำดังนี้ครับ
ถ้อยคำที่ระบุไว้ในรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งหกหนึ่ง ระบุว่า
ข้าพระพุทธเจ้า แล้วก็ชื่อผู้ปฏิญาณ ขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่าข้าพระพุทธเจ้าจะจงรักภักดี ต่อพระมหากษัตริย์
และจะปฏิบัติหน้าที่โดยความซื่อสัตย์สุจริตเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชน
ทั้งจะรักษาไว้ และปฏิบัติตามซึ่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยทุกประการ
นี่ข้อความที่ อยู่ในมาตรา
อาจารย์สมชัยบอกว่าตอนที่ อาจารย์ปิยบุตร ทักท้วงนั้นก็คิดว่า ข่าวทีวีคงเอาไปตัดตอน เอาเสียงออกมาออกอากาศไม่หมด
แต่พอไปดูฉบับที่ไม่ตัดตอนเลยก็คือดูจากข่าวช่องสาม
ก็จะเห็นว่า คำกล่าวท่อนสุดท้าย หายไปจริงๆครับ
บรรทัศน์สุดท้าย ที่อยู่ใน รัฐธรรมนูญอย่างที่บอกไปเมื่อกี้
บรรทัศน์สุดท้ายที่บอกว่า ทั้งจะรักษาไว้ และปฏิบัติตามซึ่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักร ไทย
ทุกประการหายไปครับ
นี่ที่อาจารย์สมชัยพูดนะครับ
อาจารย์สมชัยบอกต่อว่า อาจจะมีหลายสาเหตุเช่น ผู้ร่างข้อความไม่ครบ
ผู้ร่างร่างให้แล้วแต่นายกกล่าวไม่ครบเอง
หรือไม่มีผู้ร่างให้ เนื่องจากเป็นข้อความที่ปรากฏอยู่ในรัฐมนูลอยู่แล้ว

นายกเคยถวายสัตว์มาแล้ว น่าจะไม่พลาด
เมื่อไม่กล่าวให้ครบถ้วน เรื่องนี้คงเป็นประเด็นใหญ่ต่อเนื่อง
ไม่จบด้วยคำพูดง่ายว่าก็ผ่านไปแล้ว
เพราะข้อความถวายสัตว์ที่เขียนชัดเจนในรัฐมนูลแล้ว
คงมิใช่ให้นายกคนใด อยากจะอ่านอะไรหรือกล่าวถ้อยคำใดก็อ่านหรือตัดตอนได้ตามใจชอบ
มิเช่นนั้น เราจะเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญทำไมครับ
นี่คือโพสต์ของอาจารย์สมชัยศรีสุธิยากร
จับประเด็นไปที่ฝ่ายค้านครับ
มีหัวข่าวประเด็นรองก็คือว่าเพื่อไทยเตรียมตั้งกระทู้ถามเรื่องนี้ในสภา
นี่ฝ่ายเพื่อไทย มีข่าวมาจากอาจารย์ชูศักดิ์ศิรินิน

พระราชทานอภัยโทษ
อันนี้มีข่าวมาจากอาจารย์ชัยเกษมนิติสิริ
พักเพื่อไทย ซึ่งอดีตเป็น อัยการสูงสุด

อาจารย์ชัยเกษมบอกว่า
การที่นายกกล่าวคำถวายสัตว์ปฏิญาณไม่ครบถ้วนนั้น
เท่ากับว่าไม่มีคำปฏิญาณ
จึงไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ในฐานะ

ตรงนี้ ต้องไปแก้ไขให้ถูกต้อง
โดยการขอพระราชทานอภัยโทษ
และเข้าถวายสัตว์ปฏิญาณใหม่
อย่าทู่ซีเดินหน้าไปอย่างนี้ เพราะผิด
ยิ่งทำผิดก็ยิ่งผิดไปเรื่อย
หากจะว่ากันตามกฎหมายแล้ว
ฝ่ายการเมืองสามารถไปร้องปปช.

ในประเด็นที่ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบได้
และการที่ไม่บอกที่มาของเงินที่จะนำมาใช้ดำเนินการนโยบาย
พักจะตั้งกระทู้เรื่องนี้ในสภา
ก็แปลว่าเขาจะตั้ง กระทู้ในสภาในสองเรื่อง
คือเรื่อง ตัด คำกล่าวถวายสัตย์ปฏิญาณ
กับเรื่องไม่บอกแหล่งที่มา ของเงินที่จะเอามาใช้ในนโยบาย

คำถวายสัตว์ปฏิญาณ ดูจะเป็นเรื่องร้อนครับ
ฝ่ายรัฐบาล ยังไม่มีใครออกมาชี้แจง
อยู่ในอาการเดียวกันคือว่า เรื่องมันแล้วไปแล้ว

แต่ถ้าฟังที่อาจารย์สมชัยศรีสุธิยากร
กับฟังจากอาจารย์ชัยเกษมนิติสิริ
ซึ่งเป็นอดีตอายการสูงสุด
ฟังแล้วก็จับกระแสได้เลยครับว่า
เรื่องนี้ไม่น่าจะจบไปง่าย
เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่บอกว่าแล้วไปแล้ว
เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่บอกว่าเป็นเรื่องหยุ่มหยิม
อย่าเอามา หาเรื่องกันทางการเมืองไม่น่าจะใช่
มีคนคนหนึ่ง ที่เคยตอบคำถามและอธิบายได้ทุกครั้ง
เวลามีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องกฎหมาย
ก็คือรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมาย
รองวิษณุเครืองามนั่นแหละครับ
เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมา
นักข่าวดักหน้าดักหลังถามเรื่องนี้หลายรอบครับ
ถามย้ำแต่รองวิศนุไม่ตอบ
ถามกี่หนกี่หนก็ไม่ตอบ
แต่ว่าพอสุดท้ายขึ้นมาถามหนักเข้า

รองวิศนุตอบยังไงครับ
เรื่องนี้จะไม่ตอบอะไรทั้งสิ้น
วันหนึ่งจะรู้เองว่าทำไมถึงไม่ควรพูด
วันหนึ่งจะรู้เองว่าทำไมถึงไม่ควรพูด
ฉะนั้น วันหนึ่งจะรู้เอง ที่รอง นายกวิษณุว่า
มันจะนำมาสู่อะไรไหมครับ
มันสามารถที่จะยับยั้ง
กระแสการขยายผลในทางการเมืองได้ไหมครับ
เรื่องนี้ต้องติดตามกันต่อ
และนี่คือขีดเส้นใต้การเมืองของคืนวันเสาร์นี้ครับ